ทุกผู้ชมครับค่ำเมื่อวานนี้นะครับได้มีพิธีเบิกแนบ
แยกรัชดารัฐพร้าวนะฮะถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็จะมีภาพตอนที่รถติดเมื่อช่วงเช้าวันศุกร์
ค่ะใช่ ค่ะ นะฮะ นี่เห็นไหมฮะมีรถบรรทุกนะครับ
ที่นำรูปปั้นของครูกายแก้วนะครับจะไปตั้งให้กราบไหว้บูชาแถวรัชดานะครับ
ก็ไปติดอยู่ที่สะพานลอยนะฮะสุดท้ายก็ต้องปล่อยลมยางรถบรรทุกนะครับ
เพื่อให้รถเนี่ยต่ำลงแล้วก็สามารถลอดผ่านใต้สะพานลอยไปได้
ไม่มีอะไรที่เสียหายนะครับแต่วันนั้นก็ทำให้คนรู้จักครูกายแก้ว
ว่าเป็นรูปปั้นของ มนุษย์นะครับกึ่งนกมีปีกด้านหลังมีเขี้ยวทองเล็บสีแดงยาวนะครับ
ครูกายแก้วนะฮะทุกผู้ชมครับตรงจุดที่รถติดอยู่นะฮะ
ก็เป็น ช่วงสะพานลอยปากซอยรัชดาสามสิบหกนะครับ สุดท้ายก็เคลื่อนย้ายได้นะครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็เลิกดีนะฮะสิบเก้านาฬิกานะครับหนึ่งทุ่ม
มีพิธีบวงสวงเบิกเนธครูกายแก้วนะครับก็มีโอ้โหนี่ฮะคนเยอะเลยนะครับ
ลูกศิษย์นะฮะชาวบ้านนะหรือว่าคนที่ทราบข่าวที่เคารพสัทธานะครับ
ก็มาร่วมพิธีกันอย่างเนื่องแน่นนะครับนี่โดยเฉพาะสายมูเตลูนะฮะ
เล็บจะสีแดงแบบนี้นะครับ เขี้ยวสีทองนะฮะนี่คือครูกายแก้วนะครับ
หนึ่งในนั้นนะฮะผู้ที่เดินทางมาร่วมพิธีเบิกเนธครูกายแก้วก็คือคุณมดดำคชาภา
พิธีกรชื่อดังนี่ฮะจากรายการข่าวใส่ไข่แล้วก็รายการแฉนะครับ
ที่มาร่วมพิธีด้วยนะฮะ มีดารานักแสดงด้วยนะฮะ
คุณพลอยนะฮะคุณแจ็คนะฮะแฟนฉันนะครับ
ก็มีฝนตกเป็นอุปสรรคเล็กน้อยนะครับก่อนเริ่มพิธีนะฮะ
นี่แล้วนี่อันเนี้ยตอนเย็นนี่ตกอย่างหนักด้วยซ้ำค่ะ
เรียกว่าแทบจะเป็นพายุนะฮะก่อนเริ่มพิธี ลมแรงมาก
แล้วนี่เห็นไหมข้าวของอะไรต่างเขาก็เตรียมไว้หมดแล้วนะ
แล้วต้องเบิกเนธตอนหนึ่งทุ่มค่ะยังแบบโอ้โหลมฟ้าเห็นไหมฮะ
ยังคิดจะไหวหรือเปล่าเนี่ย สุดท้ายเนี่ย
พอใกล้ใกล้จะเริ่มพิธีฮะฝนหยุดฮะ
ฝนหยุดแล้วก็สามารถทำพิธีต่อไปได้
ในพิธีเบิกเนธครูกายแก้ว นี่ฝนเริ่มซาแล้วเห็นไหมฮะ
แล้วก็ทำพิธีกันต่อไปได้นะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
ก็มีการแจกวัตถุมงคล ให้ผู้คนที่มาร่วมงานร่วมพิธีเนี่ย
นำไปบูชาเป็นสุริมงคลด้วย
ครูกายแก้วบางคนก็จะเรียกว่าพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทนะครับ
ก็แจกเหรียญกันนะครับเมื่อวานนี้ลักษณะเป็น มนุษย์กึ่งนกนะครับ
มีปีกอยู่ด้านหลังมีเขี้ยวสีทองนะครับแล้วก็มีเล็บสีแดงยาว
ก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จความร่ำรวย
ความเจริญรุ่งเรืองนะฮะสำหรับคนที่บูชานะครับ
คือบางคนก็บอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย
ค้าขายรุ่งเรืองนี่นะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะช่วงค่ำนะครับ
เนธเรียบร้อยนะครับทำให้วันนี้ตลอดทั้งวันครับ
วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะฮะยังเป็นวันหยุดชดเชยอยู่
ก็มีคนเดินทางไปนะครับไปเยอะเลยนะฮะ
แถวรัชดาภิเษกแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับโรงแรมเดอะบาซ่านะฮะ
นี่นะครับเพื่อที่จะไปกราบไหว้สักการะบูชานะฮะ
ไปขอพรกันบางคนบอกไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
มารู้จักครูกายแก้วก็ตอนเป็นข่าวรถติดสะพานลอยเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นแหละ
ก็เลยได้ทราบประวัตินะฮะแล้วรู้ว่ามาตั้งอยู่ที่นี่นะครับ
ก็เลยมากราบไหว้บูชานะครับ บางคนก็ค้าขายนะฮะ
บางคนก็สายมูเตลูอยู่แล้วนะครับ บางคนบอกโอ้โหตอนมาไหว้นี่ขนลุกก็มีนะฮะ
ส่วนใหญ่จะมาขอเรื่องการงานเรื่องค้าขายนะครับ
บางคนมาไกลข้ามจังหวัดก็มีนะฮะมาจากต่างจังหวัดเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ
บางคนบอกมาขอเรื่องงานโดยเฉพาะก็มี
ก็คืออยากมาผมอยู่ไกลนะบางปะกง ใช่ บางปะกงเลยใช่ไหม
คือก็ ก็อยากอยากจะมารู้สึกว่าอยากจะมาไหว้ก็ขอเรื่องการงานครับ

ไม่รู้จักค่ะแต่ก็เป็นก็สายมูอยู่แล้วเพราะว่าเราขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เดินหากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอยอดขายอะไรอย่างนี้ค่ะความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็แน่นอนแล้วครับวันนี้ก็ต้องมีแม่ค้าลอตเตอรี่นะฮะ ค่ะ
แผงต่างนี่มากันเยอะเลยเห็นไหมฮะ บริการกันถึงที่นะครับ
โดยเฉพาะเลขของรถบรรทุกคันที่บรรทุกรูปปั้นของครูกายแก้วมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
แล้วไปติดอยู่ที่สะพานลอย คนก็ถามหากัน ทะเบียนรถนะฮะ เจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเก้า ค่ะ ทะเบียนรถใช่ไหมคะ
นะครับ อีกสองวันสิบหกสิงหาคม นะคะ